เลี้ยงไว้งั้นหนูขอเงินสักห้าพัน
ไหมอะคะ นะ พี่จำไม่ได้ว่าพี่เลี้ยงหรือ

อ้าว
นาคอมค่ะ

ถามจริงพี่เห็นหนูอยู่คอนโดเนี่ย

แต่ ว่าพักหลังอะเขาไม่ค่อยมาหาหนูเลยอะเมื่อก่อน

ป๋องค่ะ เฮ้ย ป๋องกระพลนะคะพี่ เฮ้ย

นึกแล้วไอ้คนพันนั้น

ที่เขาชอบขับรถไปรับหนูแถวปั๊มใช่ไหม
เขารู้จริงนั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ

ฮะ รัช ดาอะไร เนี่ย

ดูดีๆลูกดูดีๆนี่หรือเปล่า

พี่เลยเหรอ ปกติพี่ไม่เคยช่วยค่าห้องนะ พี่ช่วยแต่ค่าส่วนกลางเฉยๆนะ
โอ้โหถูกถูก จ่าย

สรุปแล้วหนูมาขอเงินพี่ห้าพันคืออะไรคะ
คืองี้ค่ะ อีกสองวันน่ะหนูจะเปิดเทอมแล้วอะ

ไปดูปฐมบันเทิงศิลป์นะพี่

ป๊าบไอ้นี่เช็คของ

อะ มันขาดขึ้นขาด ทำไมลูก เออดูดูดู หนูเอ้ย
มึงห้ามทำไมอะให้มันขาดขึ้นไปดิ

เดียคือกระโปรงเดียขาด แล้วต้องเอาเงินไปซื้อกระโปรง ใช่ค่ะ
ใช่ หรือว่าพี่มีไหมคะกระโปรง
อะค่ะ เออแล้วตอนนี้คนชื่อป๋องเข้ามาอีกไหม

จะมาได้ไงมันไปทุกที่ไอ้เนี่ยเลี้ยงไว้เยอะ
เอางี้เรื่องกระโปรง ไม่ใช่ปัญหา
เงินมีไหมไม่มีเงิน ไม่มีเงินด้วย ไม่มีเงินด้วย
พักแถวไหน อยู่แถวลาดพร้าวแถวลาดพร้าวค่ะ

เอ๊ะ แค่นี้พูดจริง นี่เออพูดจริง
นี่หนูของพี่ดีกว่ากระโปรงพีช
ผ้าเบนิตองเหมาะกับผู้หญิงต้องๆแบบหนู
เบดิตองราคาไม่แพงครับผม
นี่ไงของน้านี่ถูกที่สุด
นี่ อะไร นะ นี่นี่กระโปรงอะไรของน้าน้าจะบอกว่านี่คือกระโปรง

เรียกอะไรทรงสอบตรงผ้าเสิร์ชนี่
อันนี้ถูกที่สุด เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

อย่าเพิ่งตัดสินใจสิจ๊ะน้องจ๋าของพี่ดีกว่านี่
บอกได้เลยว่าเป็นผ้านาโนราคาถูกแน่แล้วเหมาะกับหนูเลยลองนี่
ลองลองปึ๊บ ลองลองลองข้างหลังหน่อยได้ไหม ข้างหลังเนี่ยผ้านาโน น่าถูกแน่นอน ของน้าอะไรผ้าอะไร ผ้าอะไร ถูกสุด ผ้าเสิร์ช ของพี่นี่ผ้านาโนถูกสุด ของพี่
ดีกว่ากระโปรงพีชผ้าเวนิตอง เหมาะสำหรับคนน้อยๆ

สามแบบนี้แบบไหนราคา
ที่สุด มาทางนี้เลยค่ะเพราะว่าหนูเองก็อยากไปโรงเรียนค่ะ ไปลูก

บอกได้เลยว่าใส่แล้วแบ๊วต้องกระโปรงพลีสแบบนี้

มันแก้วแตงกวา ของนครนะฮะ อ่า มันแก้วแตงกวาของน้า
ผ้าเสิ ร์ตรับรองผู้ หญิงที่ มีทรวดทรงใส่ศอกตรงอะไรตรง
แล้วมันจะกระซึมซับกระชับแน่นมี ส่วนเว้าของผู้หญิงเลย ค่ะ
นี่เหมาะสำหรับสาวที่มีสะโพกนะคะ

ของผมที่ถูกกว่าเพราะของผมเนี่ยเป็นผ้านาโนนะฮะ
อันนี้เป็นกระโปรงทรงศอกตรงครับผม ค่ะ
ยิ่งน้องๆที่หุ่นดีๆนะใส่แบบนี้ยิ่งดูขายาวสวยอะ เรานี่โรคจิตเนอะดูแล้วเราเนี่ย แต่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

แล้วก็รู้ซึ้งเป็นอย่างดีในส่วนของกระโปรงนักศึกษา

หน่วยกิตค่าเทอมรถหรือว่าบ้านก็ตามแต่
ฉันรู้เลยว่าตัวไหนถูกสุด

ของพี่บอลเนี่ยเป็นผ้าเบเนตอง

ส่วนไอ้ผ้าอันหนึ่งของพี่พี่โรเบิร์ตเนี่ย
ผมว่า ห้า นาโนนี่ก็สูงนะราคา
ผมกลับไปชอบตัวสองของพี่ค่อม

ใช่นี่นี่ จริง ใช้ทั่วๆไปพื้นฐานทั้ง

งั้นพี่จะตอบเลยไหมว่ากระโปรงนักศึกษา
ทั้งสามแบบแบบไหนราคา

ลองดูซิว่าใจของเราของนั้นสองคนนั้นตรงกันไหม

เฮ้ยยังไง พี่พ่อเสิร์ชเนี่ย พ่อเสิร์ชเนี่ย คุยกันเลยนะเนี่ย

กระโปรงสามตัวเนี้ยผมว่าราคาถ้าขายอยู่ตามท้องตลาดนะ
ตาม เซ็นทรัล ลาดพร้าว หน้ารามนะผมว่าตกตัวแล้วประมาณสักสองหน้า รามหน้า ราม
อ้าวตอบแล้วงั้นเป๊กขอเฉลยครับ
ที่ตัวที่สามฮะผ้านาโน
กระโปรงทรงสอบผ้านาโนราคาอยู่ที่
ก็ไม่สูงนะ ตัวนี้พี่บอกว่า สองร้อยห้าสิบ
นี่เปิดมาตัวแรก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
เซอร์ไพรส์ เฮ้ยแต่ กระโปรง นักศึกษาราคาประมาณนี้แหละ พี่ คะ
กระโปรงทรงพีชค่ะผ้าเบเนตองค่ะพี่
ที่พี่คิดว่าน่าจะแพงสุด ราคาอยู่ที่น่าจะแพงนะ
คือหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า
ตั้งราคาอันนี้ที่บอกว่าตั้งไว้เองนะ
สองร้อยห้าสิบตอนนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้ว
ถ้าเป็นสองร้อยห้าสิบอย่างที่พี่ป๋องว่านี่นะ
เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องถูกกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า
และกระโปรงทรงสอบผ้าเสิร์ชราคาอยู่ที่

เก้าเหมือนกันเก้าเหมือนกัน เก้าเหมือนกันจะเป็นหนึ่งร้อย เจ็ดสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าราคาอยู่ที่
จะไม่มั่นใจแล้วล่ะสิครับคุณป๋องคุณแจ็ค
ว่ากระโปรงทรงสอบที่เลือกมานั้น
จะถูกที่สุดหรือไม่
กลับมาลุ้นกันตัวโก่งช่วงหน้า